ไม่ใช่แสนเดียวนะ ไม่ใช่แสนเดียวครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่แสนนะคะ
ล่าสุดสามแสนฮะ หนึ่งแสนเนี่ยเอาไปโปรย โอ้โห ค่ะค่ะ
สองแสนเนี่ยเอาไปซื้อของแล้วไปแจกคนในหมู่บ้าน คืออันนี้แบบโอ้โหเห็นแล้วแบบ
ตลาดสตึกครับคุณผู้ชม นี่แหละครับเห็นชัดเจนเลย
ที่ตลาดสดเทศบาลตะบนสตึกครับจับภาพเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตีสาม
ขณะที่นายวุฒิศักดิ์สมบัตินะครับเขานามสกุลสมบัตินะ
อายุสามสิบเก้าปีเอาเงินสดไปโปรยกลางถนน
มีชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าบริเวณนั้นมาเก็บสิครับ
นะฮะ หลายคนได้เงินไปเป็นจำนวนมากเลย โอ้โหตามมาเลยอะ
ของนางสมหวังสมบัตินะครับคนเป็นแม่เนี่ยนะ
แล้วก็เอาไปกดเงินออกมาครับล่าสุดครับนางสมหวังออกมาเปิดเผย
บอกว่าเธอมีเงินเก็บสองบัญชีคือธนาคารกรุงไทยกับทกศ.
รวมกันแล้วเนี่ยห้าแสนบาทตรวจสอบแล้วนะนายวุฒิศักดิ์ลูกชายเนี่ย
กดไป สามแสนเก้าพัน บาท โดยกดจากธนาคารกรุงไทย หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ค่ะ
แล้วเอาไปโปรย ส่วนธกสกดไปสองแสนเงินจำนวนสองแสนนี้วุฒิศักดิ์
เอานะฮะเอาไปซื้อของแจกชาวบ้านเขาเกลี้ยงนะครับ
ทำให้ตอนนี้แม่เหลือเงินในบัญชีรวมแล้วสองแสนเท่านั้นเอง
นางสมหวังเล่าด้วยว่าไม่รู้จะทำยังไงส่วนหนึ่งก็สงสารลูกนะฮะ
แม้จะเก็บมาเลี้ยงแต่ก็รักอยากจะให้มีคนเอาลูกเนี่ย
อบรมไปสั่งสอน ถ้าปล่อยแบบนี้เธอบอกว่า ถ้าเธอตายอะ
สงสัยเอาบ้านไปขายเอาเงินไปแจกชาวบ้านแน่เลย
เธอวิงวอนทั้งน้ำตาเลยนะครับบอกคนที่เก็บเงินได้เอามาคืนเธอเถอะ
ขณะที่นายนิรันดร์พิมพาอายุสามสิบสี่ปีเป็นพ่อค้าไก่ทอดในตลาดสดครับคุณผู้ชมครับ

โปรยเงินแบงค์ร้อยนะ เหมือนโปรยทานเลยนะครับแบงค์ร้อย
แล้วตามเก็บได้เจ็ดร้อยบาท จากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีจากแบงค์ร้อยเป็นโปรยแบงค์พันครับ
คราวนี้กระจายไปทั่วเลยหลังจากตำรวจมาเตือนนะฮะเขาก็เอาเงินนะครับเจ็ดร้อยบาทเนี่ยไปคืนแล้ว
ขออภัยครับพันธุ์ตำรวจเอกวชิรวิทย์วันธานีภูมิกับสพสตึกระบุว่า
ให้เจ้าหน้าที่ไปประชาสัมพันธ์แล้วนะพ่อค้าแม่ค้าที่เก็บเงินได้เนี่ยแล้วเอาไปเนี่ยนะ
เอามาคืนซะ แล้วก็ยังไม่ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดนะ
แต่เห็นว่ามีคนเก็บใช่ไหมถ้าถึงเวลาเจ้าของเงินเขายืนยันจะเอาเรื่องนะ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบอย่างละเอียดเห็นหน้าใครเดี๋ยวจะแจ้งข้อหา
เอาผิดตามกฎหมายนะครับค่ะล่าสุดที่โปรยโปรยไปนะครับ
เอาเฉพาะเงินก็แล้วกันนะที่ว่าโปรยไปแสนนึง
แม่เขาได้เงินคืนมา สองพันเก้าร้อย บาทครับ โอ้ โห สองพันเก้า ร้อย ยังเหลืออีกเยอะทีเดียวนะคะ
คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมุมนี้เนี่ยเห็นชัดเลยนะคะ
เพราะว่าคนที่โปรยเงินอยู่ตรงเซ็นเตอร์เลยอะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาเห็นหมด
แล้วในตลาดคือดูก็รู้ว่าใครเป็นใครแล้วอย่างที่รู้กันก็คือคนที่เอาเงินมาโปรยขโมยมา
ช่วยเอาเงินไปคืนเจ้าของนะคะใครที่รับเงินจากการโปรยตรงนี้ไปนะคะ นี่แหละค่ะ